ไปดูอีกจังหวัดหนึ่งพัทธลุงที่นี่เขาก็มีการอบพยพหนีน้ำด้วย
เช่นกันชาวบ้านอยู่บ้านไม่ได้แล้วนะคะพากันอพยพไปอยู่บนถนน
เพราะว่าบางจุดน้ำสูงถึงเมตรครึ่งเลยทีเดียวนะคะ
บรรยากาศที่นี่ก็เป็นการช่วยเหลือแล้วค่ะ
เป็นการลงไปดูแลพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
คุณยายก็ยังติดอยู่ในบ้านนะผู้เท่าผู้แก่นะออกมาไม่ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องเข้าไปเนี่ยค่ะไปใครอบพยพกันออกมาข้างนอกแหละ
อย่างที่บอกไปบางบ้านน้ำท่วมสูงจริง
คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันรายงานจริงนะฮะ
หรือว่าต้องการขอความช่วยเหลือส่งต่อมาหน้าจอกันหน่อยนะตอนนี้เลยนะ

เดี๋ยวเราจะพยายามอ่านข้อความของท่านนะฮะ
ตอนนี้จังหวัดพัทธลุงถามว่าจะมีฝนตกลงมาอีกไหม
เขามีการประกาศเตือนเหมือนกันนะคะว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกหนักอีกครั้งให้ในพื้นที่

เตรียมรับมือกับปริมาณน้ำอีกระลอกนะคะ
โดยเฉพาะที่อำเภอริมชายฝั่งห้าอำเภอค่ะ
ก็จะประกอบไปด้วยอำเภอเมือง บางแก้ว ปากพยูน เขาชัยสน
ประชาชนเขาก็เดือดร้อนจากน้ำท่วมอยู่แล้วเนี่ย หมื่นห้าพัน ครัวเรือนนะคะ
ส่วนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมถนนสายวัดป่าลิไลทะเลน้อย
ในพื้นที่หมู่สามแล้วก็หมู่แปดอยู่ในตำบลลำปำที่อำเภอเมืองค่ะ
ชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดในตำบลพนางตุงอำเภอควนขนุนเนี่ย
มวลน้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านตั้งแต่เมื่อคืน
ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะ
ชาวบ้านหลายรายนะคะต้องขนย้ายเข้าของเครื่องใช้เครื่องครัว
มาอยู่กันบนถนนแบบนี้แหละค่ะทำเป็นเพลิงพักอยู่ข้างถนนแบบนี้
เพราะว่าบางจุดระดับน้ำท่วมเนี่ยเฉลี่ยสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรถึงเมตรครึ่ง
และการสัญจรแน่นอนค่ะก็ต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านนะคะ ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำท่วมบนถนนหลายหลายสายด้วยเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นถนนระหว่างอำเภอบริเวณสี่แยกโพทอง
ที่นี่น้ำท่วมขังนะสูงประมาณสักยี่สิบเซนติเมตรเลย
ถนนภายในหมู่บ้านน้ำก็ท่วมสูงเหมือนกัน
สัญจรไปมาไม่ได้อีกกว่าร้อยจุด
ขณะนี้จังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วนะคะ
ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอในจังหวัดพัทลุงค่ะ
ไปดูสถานการณ์อีกสักที่หนึ่งค่ะที่สุราษฎร์ธานี
ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าหลังจากฝนตกหนักติดต่อกันมานานกว่าสองวัน
และปริมาณน้ำในพื้นที่ก็ยังคงสะสมอยู่มาก
โดยเฉพาะบนถนนทางหลวงสาย สี่ศูนย์หนึ่ง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช
ช่วงหน้าโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ในตำบลพลายวาดที่อำเภอกาญจนดิษฐ์
น้ำเนี่ยไหลท่วมถนนแบบนี้สีแดงเถือกแบบนี้ เลยนะคะครับ
ระยะทางยาวร่วมสองกิโลเมตร
ระดับน้ำเนี่ยสูงสามสิบเซนติเมตร

รถเล็กตอนนี้ต้องขับด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ส่วนที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคกาญจนดิษฐ์

สูงจนต้องปิดถนนทางหลวงสาย สี่ศูนย์หนึ่ง ไปเลยค่ะ
เป็นช่องการจราจรขาเข้า
อำเภอกาญจนดิษฐ์ตอนนี้เปิดใช้สัญจรได้เพียงขาออกไป
จังหวัดนครศรีธรรมราชแค่ช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะ
นอกจากนี้เขามีการจัดบริการลานจอดรถฟรีด้วยนะคะ
โซนทางไปที่ทิ้งขยะสนามบินสุราษฎร์ธานี

มีรถยนต์ของประชาชนที่นำไปจอดฟรี นะคะ โอ้
ให้จอดฟรีเขาบอกไม่ได้รับฝากนะจอดไว้ได้ฟรีเลย

แต่ก็น้ำท่วมสูงเหมือนกันครึ่งล้อเลยทีเดียวนะคะ
รถเก่งบางคันน้ำเข้าไปในรถแล้วนะคะ
แล้วก็มีการประกาศผ่านทางโซเชียลให้เจ้าของรถเนี่ย
เคลื่อนย้ายรถออกโดยด่วน
เพราะว่าเนื่องจากระดับน้ำยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้น

เจ้าหน้าที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบินเจ็ด สามสิบนาย
ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนบ้านควนสุวรรณในตำบลคลองไทรอำเภอท่าฉาง
ไปช่วยขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงนะคะ
เพราะว่าที่นี่ถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วม
ระดับน้ำเนี่ยสูงหกสิบเซนติเมตร
ล่าสุดตอนนี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ
และมีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว แปด อำเภอค่ะ
คืออำเภอดอนศักดิ์กาญจนดิตวิภาวดีท่าฉางบ้านนาเดิม
เคียนซาชัยบุรีและอำเภอพุนพินค่ะ